ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวของน้องไตเติลนะฮะน้องไตเติลเนี่ยเป็นหนูน้อยนะครับ
วัยแค่หนึ่งขวบหกเดือนนะครับพ่อกับแม่เนี่ยพาไปฝากเลี้ยง
ฝากพี่เลี้ยงเลี้ยงได้แค่สองวันปรากฏว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
เพราะว่าถูกจับโยนกระแทกกับฝาบ้านที่เป็นผนังปูนนะครับ
แฟนของพี่เลี้ยงเป็นคนโยนโยนนะฮะโยนน้องใส่ฝาบ้านบอกว่าเด็กเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลา
นี่ฮะ แล้วคงลำคงลำคาญเนี่ยครับสุดท้ายเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือน้องนะฮะตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่ตั้งศพน้องบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบรมวงศ์
คุณพ่อชื่อนายโจทองมุกดาอายุยี่สิบหก
คุณแม่ชื่อนางสาวกองทองอาจอารีอายุยี่สิบสี่นะครับ
พ่อกับแม่ของน้องไตเติลเด็กชายวัยหนึ่งขวบหกเดือนนะฮะ
นี่เป็นภาพวันที่ได้รับศพกลับมานะครับ
แล้วก็นำมาทำพิธีรดน้ำศพที่วัดเมื่อวันเสาร์นะครับ
แล้วก็ตั้งสวดอยู่ที่นี่นะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ

กับแม่น้องไตเติลบอกว่า
พ่อกับแม่เนี่ยพาลูกชายวัยหนึ่งขวบหกเดือน
ไปฝากเลี้ยงกับพี่เลี้ยงคนหนึ่ง
ชื่อนางสาวแอนนะฮะ
ค่าจ้างเลี้ยงคือเดือนละสี่พันบาท
ฝากวันแรกคือยี่สิบสามมกราคม
จากนั้นเช้าวันที่ยี่สิบห้ามกราคมพี่เลี้ยงโทรมาบอกว่า
ไตเติลลูกชายมีอาการชักให้รีบมาที่โรงพยาบาลอุทัย
พอไปถึงโรงพยาบาลพ่อกับแม่บอกเห็นสภาพลูกแล้วโอ้โห
ใบหน้าบวมเขียวช้ำหมดสติ แล้วต้องถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
เนื่องจากเด็กมีอาการสาหัสไม่รู้สึกตัว
สุดท้ายน้องไตเติลเสียชีวิต เมื่อช่วงเช้าวันที่สามสิบมกราคม
คือไปฝากเลี้ยงยี่สิบสามมกราคมยี่สิบห้ามกราคมโทรมาบอกให้ไปนู่นเลยโรงพยาบาล
แค่สองวันครับทุกผู้ชมครับ ตำรวจสภ.อุทัยเนี่ยสุดท้ายจากการสอบสวนนะฮะ
ไปจับกลุ่มนายกิตติศักดิ์ทองมากอายุสามสิบแปดปีแฟนนุ่มของนางสาวแอนที่เป็นพี่เลี้ยงของน้องไตเติ้ล
หลังจากที่สอบเค้น จนรู้ว่านายกิติศักดิ์นี่แหละเป็นคนที่ทำร้ายน้องไตเติลจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
นายกิติศักดิ์สารภาพบอกว่าทำร้ายร่างกายน้องไตเติลจริงนะครับโดยจับน้องโยนลงจากที่นอนซึ่งติดกับกำแพง
ทำให้ร่างของน้องเนี่ยกระแทกเข้ากับพื้นปูนที่เป็นฝาผนังอย่างแรง บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเด็กไม่มีบาดแผลอะไรเลยนะไม่ได้แสดงอาการตั้งแต่วันแรกนะยี่สิบสามมกราคมที่พาไปฝากเลี้ยง ค่ะ
จนกระทั่งเช้า ยี่สิบห้า มกราคม เด็กมีอาการชักเกร็ง แฟนสาวที่เป็นคนรับเลี้ยงเด็กก็เลยพาตัวส่งโรงพยาบาลอุทัย นะแล้วเด็กก็เสียชีวิต ยี่สิบห้าอ่าอีกสองวันต่อมานะฮะวันที่ สามสิบ มกราคมที่เด็กเสียชีวิตนะฮะอีกห้าวันต่อมา สาเหตุถามว่าทำไปทำไม
ผู้ต้องหาอ้างว่าเพราะเด็กร้องไห้ตลอดทั้งวัน หลังจากพ่อกับแม่พามาฝากเลี้ยงเนี่ยร้องไห้ตลอดทั้งวัน
นี่ฮะลักษณะการชงการแชทข้อความเนี่ย
มีหลักฐานหมดตอนนี้คุมตัวเข้าเรือนจำไปแล้วนะครับ
เรือนจำพระนครศรีอยุธยา
นี่คือบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
กับแม่น้องไตเติลบอกว่าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า
ลูกชายจะจากไปเร็วขนาดนี้เพิ่งพาไปฝากเลี้ยงได้
วันเกิดเรื่องเลย ก่อนที่จะพาน้องไปฝากเลี้ยง
พี่เลี้ยงคนนี้เนี่ยยังคุยกันอยู่ว่า
บ้านที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราเช่าอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะซื้อเลยดีไหม ช่วยกันทำมาหากิน
แล้วซื้อบ้านหลังนี้เลยดีกว่าจะได้เป็นอนาคตให้กับลูกด้วย
แต่ตอนนี้ไม่มีลูกแล้วนะฮะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่น้องไตเติล
ตอนนี้กังวลก็คือว่าเอาละผู้ต้องหาถูกจับได้นะ
ผู้ต้องหาที่ทำร้ายน้องไตเติลถูกจับได้แล้ว
แต่จากนี้ไปถ้าเขา ใช้ชีวิตกันไปสองสามีภรรยา
หรือจะมีลูกนะน้องไตเติลเสียชีวิตไปแล้วเกิดมีลูกมาเนี่ย
แล้ว ผู้ต้องหาที่เป็นสามีของพี่เลี้ยงเด็กคนนี้เนี่ย
ถูกจับติดคุกดำเนินคดี ถ้าพ้นโทษออกมาจากคุกเนี่ย
ไม่รู้จะอีกกี่ปีกี่เดือนก็แล้วแต่เนี่ย
จะย้อนกลับมาทำร้ายอะไรพวกเขาอีกไหม
เพราะว่าบ้านเนี่ยก็อยู่ห่างกันแค่ซอยเดียว
หนูเสียใจมากเลยพี่แล้วคิดดูถ้าน้องโดนโดนตั้งแต่บ่ายสองอะ
แล้วกลางคืนน้องจะทรมานขนาดไหน

แล้วกว่าจะเช้ากว่าน้องจะมีอาการชักอะ
หนูเสียใจตรงที่หนูไม่ได้เข้าไปดูน้องตอนเย็น
คือเราก็เห็นแค่รู้ว่าน้องหลับ
เราก็คิดว่าเขานอนเราก็ไม่อยากไปกวนเขาครับ

คือตอนที่เราเห็นน้องเราไม่ได้เอกใจเลย

ใช่เขานอนปกติแล้วก็เขาปิดไฟห้องด้วยค่ะ
แล้วก็น้องหลับแล้วโอเค
แล้วก็เราก็คุยกับเขาปกตินะพี่
เขาก็บอกว่าน้องอาการเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้

น้องก็คือเขาก็บอกว่าอาการน้องปกติ

ใช่เราเห็นน้อง
นอนหลับแต่ว่าเห็นแค่หัวเพราะว่า
เขาเอาผ้าห่มผ้าห่มของผู้ใหญ่วางกองทำเป็นตัวคน
แล้วเขาก็บอกว่าเขาวางเป็นตัวคน
เพื่อที่จะให้เหมือนว่ามีคนนอนกับน้องค่ะ

แล้วพอหนูเหมือนเหมือนหนูจะเดินเข้าไป

แล้วก็ทุกปัจจุบันเขาก็เลี้ยงเด็กอยู่ค่ะ
แล้วก็เขาก็เคยเลี้ยงเด็กมาแล้วหลายคน
เราก็เลยอะ ก็คงไว้ใจได้
ไม่มีคำขอโทษครับตั้งแต่
ตั้งแต่ที่ลูกผมเข้าโรงพยาบาลครับ
เข้าโรงพยาบาลมาไม่มีคำขอโทษ
ไม่มีที่คิดที่จะมาเยี่ยมขอเข้ามาไม่มี
มีแค่วันแรกที่พาน้องมาส่งโรงพยาบาลอายุทยาคือเขาติดรถมาด้วย

หลังจากนั้นก็คือไม่มีคำขอโทษไม่มีมาเยี่ยมไม่อะไรเลย
เขาแค่ ที่ผมรู้มานะครับเขาแค่บอกว่าเขาไม่ผิด

ถามว่าให้อภัยไหม
มันก็ต้องดูอีกดูอีกก่อนครับแต่
แต่มันก็พูดยากครับเพราะว่าในเมื่อที่เขาพูดมาแล้วว่าเขาไม่ได้ทำผิดเขาจะมาขอโทษทำไม
แล้วผมก็ถ้าเป็นใครมันมัน

นี่ค่ะคือหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
คือถ้าไม่จำเป็นจริงเนี่ยไม่พาไปฝากพี่เลี้ยงหรอก
เพราะว่าเราไม่รู้จะไว้ใจใครได้มากขนาดไหน
แต่นี่เขาก็ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ใกล้นะครับ
ท่านผู้ชมครับตั้งแต่น้องเสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องไตเติลบอกว่าฝันถึงน้องอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่น้องล้มในห้องน้ำ
ในฝันเนี่ยน้องไตเติลแบบเจ็บมากนะครับ
ครอบครัวก็ได้แต่เสียใจกับการจากไปของน้องนะครับ

ตัวนิดเดียว เดี๋ยววันพุธที่สามกุมภาพันธ์นี้จะมีพิธีฌาปนกิจศพนะครับ
รถจักรยานคันโปรดของน้องเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้
นี่ฮะเอาไว้ดูต่างหน้าลูกชายเพราะว่าลูกชายเนี่ยรักแล้วก็ห่วงรถคันนี้มาก
พี่เลี้ยงเด็กนะ คือตัวแฟนพี่เลี้ยงที่ก่อเหตุเนี่ยถูกจับดำเนินคดีไปแล้ว
แต่ตัวพี่เลี้ยงเนี่ยถ้าจะมากราบมาไหว้มาขอเข้ามาศพลูกชาย
พ่อกับแม่บอกก็ยินดีนะก็ยังดีที่จะมาถ้าจะสำนึกบ้าง
แต่ตอนนี้ยังไร้เงานะฮะตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยไม่เคยมาสอบถามอะไรแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
ที่ผ่านมาก็ยังพยายามปฏิเสธเหมือนกับบอกว่า ก็เขาไม่ได้ทำ คนที่ทำคือแฟนเขา
ซึ่งพ่อกับแม่ของน้องไตเติลบอกโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ